มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมตามถนน
หนทางต่างแน่นอนครับถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการใช้ชีวิต
หลังจากนี้ยังคงต้องจับตาต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าฝนยังคงมีโอกาสตกในบริเวณนางกล่าว

หลังจากนั้นสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ

สุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ก็มีโอกาสที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ช่วงที่ผ่านมานี่คือสถานการณ์ฝนนะครับ

คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่เห็นหมุนวนอยู่ตรงนี้
จะสังเกตว่ามีการดึงลมผ่านในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันพอดี
จึงทำให้ฝนเข้ามาตกในบริเวณดังกล่าวเยอะเป็นพิเศษครับ

จะพบว่าลมจะค่อยถอยห่างจากบริเวณภาคใต้ของเราไป
แล้วก็เบี่ยงขึ้นไปบริเวณใจกลางของอ่าวเบงกอ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าหากถอยออกไปฝนก็จะออกไปด้วย
แต่ว่าในระยะนี้ยังส่งผลอยู่

คาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
นี่ครับก็คือลักษณะของการแผลลงมาของอากาศเย็น
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมาดันให้ฝนออกจากเมืองไทยของเราไป
ในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอมากยิ่งขึ้นนะครับ
อยู่บริเวณตอนกลางของอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียนะครับ
ซึ่งภาพนี้คือภาพวันอาทิตย์นะครับจะสังเกตว่าในบริเวณภาคใต้
จะมีสีฟ้าเข้ามาปกคลุมคืออากาศแห้ง
จะมาช่วยดูดฝนออกไปจากในบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาสีเขียว

สังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างในวันนี้นะครับ
ตั้งแต่ตอนบนมาจนถึงตอนล่างยกเว้นภาคอีสานอาจจะฝนน้อยหน่อยนะครับ

พรุ่งนี้ครับยังคงเน้นหลักในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ภาคใต้ยังคงเยอะอยู่โดยเฉพาะตอนล่างนะครับ
แล้วก็มีบางส่วนในบริเวณทางตอนบนก็อาจจะมีฝนตก

ส่วนใหญ่ภาคใต้ยังคงเน้นบริเวณทางตอนล่างตอนกลางตอนบนเริ่มหายไปครับ
แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือต้องเตรียมรับมือครับ
สถานการณ์ฝนตกหนักจะเข้ามาตกในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ส่วนนี้คืออุณหภูมินะครับสีเขียวคืออุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งที่ติดกับพม่าทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
ในช่วงต้นสัปดาห์สถานการณ์คลื่นจะดีขึ้นนะครับ

ใครจะใช้ชีวิตในจุดไหนก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ